ไหนก็ดูตลอดข่าวถ้าไม่มีเรื่องงูไม่ใช่ตลอดข่าว
มหากราบแห่งการตามล่างูตัวนี้ที่มันซ่อนอยู่ในบ้าน
โอ้เล็กกว่าเดิมครับผมโอ้ยคุณหัวมันเนี่ย ที่หลายคนบอกว่ามันอยู่ในตรงนี้ใช่ไหมครับ เจอเจอ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เพื่ออะไรอะ เลขมันจะขึ้นเหรอ อ่า ไม่ใช่น้องใบตอง
คุณต้องโฟกัสที่ตรงนี้ก่อนการโรยแป้งลงไปทั่วเขาจะรู้เลยว่า

โอ้ มันเหมือนกับ
เดินไปตามจุดต่างเหมือนมันจะมีรอยเท้าคนถูกไหม
ถึงว่าคือดิฉันเคยเห็นตัวคุณมีแป้ง
โอ้ใช่ผมก็ทาบ้างเพื่อเพื่อป้องกันความร้อนคนละเรื่องแล้วน้องใบตอง
แต่อย่างนี้งูตัวนี้มันก็ทิ้งร่องรอยจริง
เพราะแป้งเต็มห้องน้ำไปหมดเลยเห็นไหมล่ะ

เขาก็ตามไล่ดูไล่ดู
คาดว่ามันต้องเลื้อยไปหลบซ่อนอยู่ตรงอ่างล้างหน้า
เพราะร่องรอยมันไปสิ้นสุดตรงนั้น
ปกติอะไม่เคยเห็นงูในอ่างล้างหน้ามันจะอยู่ในชักโครกคุณ ใช่ แต่งูมันเข้าไปใน ใช่
ภัยมา พยายามกันทุกวิกาเลยล่ะเอางี้ละกัน
สุดท้ายกู้ภัยมาฉีดสเปรย์กำจัดแมลง
ก็ยังไม่ออกมาอีกก็คือกะให้งูมันทนไม่ไหว
ยังไงก็ต้องออกมา สุดท้ายต้องเคาะเคาะก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกคือซ้อเป็นการซ้อ สุดท้าย
เอาเอาอ่างล้างหน้าออกมาเลย ถอดทีละส่วนเลย เจอไหม แล้วยังไง เจอ ไหม เอาออกมาเจอไหม
ไม่เห็น ตอนแรกกะเอาออกมาต้องเจอแน่ ใช่
ไม่เจอครับทำยังไงดีเขาคาดว่างูมันคงจะมุดลงไปในท่อ
ในจุดที่มันแอบซ่อนอยู่ เอางี้ เทน้ำร้อนลงไปเลย
โอ้โหเอางั้นเลยเพื่อให้งูมันรู้สึกโอ้โหมันร้อนมันร้อน

แล้วมันก็จะได้ โผล่พลวดออกมา

เฮ้ยพอทำไปอย่างนั้นสักพักคุณผู้ชม เป็นไง
มันโผล่หัวออกมา แต่ยังไม่พูดออกมานะ โชว์แค่หัวออกมาเท่านั้น
บอกโอ้ยพอแล้วน้ำมันร้อนน้ำมันร้อนเอาน้ำเย็นบ้างน้ำเย็นบ้าง อ่างน้ำร้อนเป็นระบบใช้เสียง โอ้ ดีจังเลยไฮเทคมากนะเ หมือนงูตัวนี้เลย คุณก็เลยเข้าใจมันอ๋อ ใช่ อืม ผมก็จะบอกว่าเออขอฟองเยอะๆหน่อยน้องอ่าน้ำมันร้อนไปขอน้ำเย็นนิดนึง เป็นระบบใช้เสียง อา พอเสร็จแล้วก็โรยแป้งที่สะดือ เป็นเบบี เลยอะ หมายถึงสะดืองู อะมาเรื่องนี้ได้ไงก็ไม่รู้เอา
แต่อย่างนี้ดูงูก่อนคุณผู้ชมเห็นไหมสุดท้ายเอาออกมาจนได้
เอางี้คือเจ้างูเนี่ยมันเป็นงูเหลือมนะมันไม่ใช่ว่าเป็น
งูมีพิษก็จริงแต่เวลามันฉกมันกัดเข้าเนี่ยได้แผลชะกันนะครับ
ผมจะบอกให้งูพวกนี้ใบฟันมันมันเหมือนใบเลื่อย
มันเหมือนแบบใบเลื่อยแบบถกเข้าไปสักครั้งแล้วก็โอ้โหได้แผลเลย

คุณพูดของคุณเองคนเดียวนะคะ